เมืองไทยก็บอกว่าเป็นสยามเมืองยิ้มใช่ไหมคะ
รอยยิ้มไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาคุณค่านับอนันต์
แต่ถ้าเกิดว่าจะเจอรอยยิ้มแบบประหลาดแบบนี้
ยิ้มแบบทะลุแมสแล้วเห็นฟันขาว
เป็นรอยยิ้มปริศนาแบบนี้หนีกันเถอะเรานะคะ
นี่ผู้หญิงคนนี้วัยเบนเจอร์เพศไปทำบุญที่
ที่วัดมณีวงศ์ที่นครนายกแล้วพี่เห็นไหมคะ
นั่นไม่ใช่ลายของแมสนะคะนั่นคือรอยยิ้มปริศนา
ที่เธอบอกว่ามันมาจากไหนมันมาจากไหนคะ
แล้วยิ้มเห็นฟันขาวแบบนี้ถ้าเกิดว่าเอาหน้ากากออก
เห็นเลยว่าเธอใส่เหล็กดัดฟันแปลว่าอะไร
แปลว่ายิ้มนี้ไม่ใช่ของเธอแน่ไม่ใช่ของเธอแน่

คุณดวงสุดาสอนทองอายุยี่สิบห้าปีเบนเจอร์เพศพอดีค่ะ
เป็นสาวอายุทยาแต่ไปที่นครนายกนะคะ
ตั้งใจจะไปไหว้ขอพรที่วัดมณีวงศ์
เล่าบอกว่ารูปนี้ถ่ายเมื่อสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่าย
พอกลับมาบ้านก็ใช้แอปพลิเคชันกะว่าเออ
เอาทุกรูปมาเรียงกันดูซิรูปไหนสวยแล้วเดี๋ยวจะแต่งรูป
เอารูปที่เพื่อนถ่ายส่งมาหน่อยซิเดี๋ยวจะใช้แอปพลิเคชันแต่งรูปเหมือนกัน

พี่เคยยังอยากจะซื้อเลยที่มันมีรูปหน้ายิ้มหน้าปากบึ้งหน้าโกรธหน้าอะไรแบบนี้
ไม่เป็นแมสผ้าขาวปกติเลยไม่มีลายไม่มีลาย
ลองฟังจากปากเจ้าตัวยืนยันหน่อยค่ะ ใจตกใจอยู่เหมือนกัน
เพราะถ้าหนูยิ้มหนูอยู่ในแมสหนูไม่ยิ้มอย่างนี้แน่แต่เวลาปกติหนูยิ้ม
หนูไม่เห็นฟันอยู่แล้ว ก็คือยิ้มก็คือยิ้มเห็นแต่ฟันล่าง
แต่หนูใส่เหล็กไงมันจะแต่อันนั้นไม่มีเหล็กเลยนะแล้วฟันเรียงสวยมาก
ก็เหมือนแบบคล้ายคนแก่อะแรกที่หนูเห็นนะหนูกลัวนะ
แล้วก็มีคนมาทักหนูอะหนูก็กลัวอยู่แล้วก็แบบมีก็คนแบบ
ให้ดูภาพแล้วหนูให้ดูภาพแล้วเขาก็บอกขนลุก
เขาเห็นภาพเขาก็ขนลุกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เออมันก็คงจริงนะหนูกลับมาหนูกลับมาหนูก็หลอนๆอยู่นะ

ดวงสุดาอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้งั้นเลยนะคะ
เบนเจอร์เพศพอดี ทำบุญสะดอกเคราะห์ซะหน่อยเนาะ ค่ะ อืม ดีแล้วฮะ เออนะฮะ